แน่นอนเป็นวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเราจะสลับมา
ดูบรรยากาศของคนรวยคนดวงเฮงเศรษฐีใหม่กันหน่อย

ถ้าทั้งสองท่านได้รางวัลที่หนึ่ง สามสิบเอ็ดล้าน

สามีภรรยาคู่หนึ่งเขาเป็นคนขายลอตเตอรี่

แล้วมันด้านเหลือไอ้ใบที่มันถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เนี่ยนะ ห้าใบ แล้วมีข้างเคียงอีกเบ็ดเสร็จไปรับไป สามสิบเอ็ด ล้านบาท ครับ ครับ
เขาขออนุญาตไม่เปิดเผยนามแล้วกัน
อยากอยู่เงียบสงบกับเราสองคน

อันนี้เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นเขาต้องใช้คำว่ามหาเศรษฐีใหม่แล้วกัน
เป็นรางวัลที่หนึ่ง ห้าใบ สามสิบเอ็ดล้านเป็นเศรษฐีใหม่
นะฮะอายุสักประมาณห้าสิบคนหนึ่งสี่สิบเก้าคนหนึ่ง

ขายอยู่ที่บริเวณท่ารถเมย์สายกรุงเทพบางลี่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาอำเภอสองพี่น้องด้วย
คือจริงแล้วเนี่ยก่อนวันออกสลากเนี่ยฝนมันตก

มันเหลือเยอะเอาไม่เป็นไรเอาเก็บไว้แล้วกัน

สุดท้ายเมื่อวานเนี่ยพอออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลไปดู
โอ้โหแทบช็อกเลยครับ
แล้วมันเหลือเนี่ยรางวัลที่หนึ่งเต็มเลย

ยังไม่พอมีข้างเคียงอีกห้าใบ
เสร็จรับไปสามสิบเอ็ดล้านบาท
พอดีใจปุ๊บตั้งสติได้ไปหาตำรวจก่อน
ลงบันทึกประจำวันแล้วขอกลับมาอยู่บ้านเงียบเพียงสองคน
บอกสื่อขอไม่เปิดเผยตัว
ขอไม่บอกชื่อจริงไม่ต้องการจะเป็นข่าว

ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้าใบ คนจะดวงดีนะคะ

ถ้าลองคิดดูถ้าเขาขายไม่หมดก็ขาดทุน

แล้วเขาก็เหลือดันมันถูกรางวัลพอดีครับ
เอาอีกหนึ่งคนเขาชื่อคุณแหม
ไม่อยากจะอ่านชื่อจริงแล้วเขาคือชื่อ

เป็นเจ้าของร้านขายของชำในชุมชนเสือขบ

คุณป้านาคครับอยากจะมีหลานทั้งสามคนไหมฮะ

คุณสืบสกุลมลฤดีแล้วก็คุณทัศนัย

คุณป้าเนี่ยโชคดีรับไปสิบสองล้าน

เมื่อวานนี้หลังจากออกสลากแล้วก็พาลูกชายค่ะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้
นะคะเพราะว่ากลายเป็นเศรษฐีใหม่ไปอีกคนค่ะ

คุณป้าเปิดเผยนะคะว่าเหตุที่ถูกรางวัลที่
หนึ่งเนี่ยนะเพราะว่าเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย
ตอนที่ยายกำลังตอนที่เขากำลังทำขนมอยู่ในร้านเนี่ย
มีแม่ค้าผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปีนะ

ก็ขี่รถมาขายให้ที่ร้านนะคะ
บอกว่านี่ช่วยซื้อหน่อยได้ไหม
หนูจะกลับบ้านแล้วช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีเลย
สงสารน่ะ ซื้อไว้สองใบค่ะ อือฮึ
บอกคนขายเอ๊ะจะเอาเลขอะไรดีล่ะ
แม่ค้ายื่นให้สองใบเลยค่ะ ครับ
บอกว่าขอให้โชคดีนะแล้วก็ขี่รถออกไปเลยค่ะ อือฮึ
เหมือนเอาโชคมันยัดใส่มือด้วยนะ นั่นสิฮะ

ใช่ค่ะทีนี้พอออกสลากขึ้นมาก็ดีใจนะคะ
เอามาตรวจดูก็ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหดีใจบอกไม่ถูกก็เลยไปแจ้งความเอาไว้
ส่วนเงินที่ได้ก็จะไปทำบุญตามวัดตามภาษาคนแก่นะคะ

ร้านค้าถามว่าโชคดีขนาดนี้แล้วยังจะขายต่อไปไหม

ดีแล้วครับดีแล้วครับนะฮะดีใจด้วย

เมื่อวานแม่ค้ายัดใส่มือผมสิบใบ

ไม่เฉียดเลย ถูกแค่ตัวเดียวเลขท้ายข้างหลัง แหมคุณ

คุณทัศนัยโชคดีกับเรื่องแบบนี้นะ

เดี๋ยวว่ากันใหม่เช่นเดียวกันกับทางด้านของคุณทองปานกองโคตรครับ
อายุสี่สิบเก้าปีลูกจ้างร้านขายเครื่องเขียน
เป็นชาวกุฎเหม่งตำบลชีลองอำเภอเมืองชายภูมิ

ถูกรางวัลที่หนึ่งไปสองใบรับไปสิบสองล้าน
ก็ไปลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยนะฮะ
เขาก็บอกว่าตัวเธอเองสวดมนต์ขอพรที่บ้าน
ไอ้ไข่เอ้ยขอให้แม่โชคดีนะลูกนะ นะ ค่ะ

ไปเจอคนขายลอตเตอรี่เอาขอห้าหนึ่งสักคู่สิ
แต่ไม่ได้ดูแล้วว่าข้างหน้ามันอะไรหรอกนะ

โอ้โหไม่คิดเลยว่าในฝันที่ไอ้ไข่จะบอก

รางวัลที่หนึ่งด้วยอะสองใบอะเนี่ยค่ะโชว์อยู่เนี่ยเออเขาบอกว่า
ไม่คิดว่าจะมีวันนี้คุณผู้ชมก็บอกว่าดีใจ
ขีดแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันโอ้อยากฝันบ้างจังเลย ก็ดีใจครับกับทุกคนที่ถูกรางวัลแล้วกันเนาะ นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะรีบกลับไปนอนนะคะฝันล่วงหน้าเลย